ไปดูบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายวันนี้

เพราะว่าศิษยานุสิตทยอยเดินทางกันมา
ที่วัดพระธรรมกายต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยนะคะ

พระธรรมกายยืนยันว่าสาเหตุที่
ทำให้มีประชาชนเดินทางมาจำนวนมาก

เป็นมวลชนปกป้องพระธรรมชโย

หลังจากที่พลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุล

ประสานสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

หรือพระธรรมชโยเข้ามอบตัว

ก็ทำให้บรรยากาศภายในวัดพระธรรมกาย
คึกคักกันตั้งแต่เช้า มีบรรดาศิษยา
เดินทางมาที่วัดอย่างต่อเนื่องนะคะ

หรือยกระดับความปลอดภัยใด
มีเพียงพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธี
สวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรเท่านั้น บรรยากาศรอบวัดพระธรรมกายก็ยังคงเปิดทางเข้าหลักให้เข้าและออกตามปกติ ส่วนเรื่องการเข้ามอบตัวของพระธรรมชโยนายองค์อาจระบุว่าเป็นเรื่องของทางฝ่ายกฎหมายของวัดพระธรรมกายจะเป็น
ผู้ประสานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ขณะที่การแต่งตั้งพระวิเทศภาวนาจารย์
เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ยืนยันว่าพระวิเทศภาวนาจารย์
พำนักอยู่ภายในวัดพระธรรมกาย
และการแต่งตั้งเป็นไปโดยชอบธรรม

เดินทางเข้ายื่นหนังสือถวายดีกา
เพื่อขออภัยโทษเมื่อวานนี้ค่ะ
ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกเขมพัฒน์โพธิพิทักษ์
ผู้กำกับการตำรวจภูธรคลองหลวงเปิดเผยว่า

มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่หมุนเวียนตลอดทั้งวันกว่าร้อยนาย
ตั้งจุดสกัดทั้งทางประตูเข้าหลัก
รวมถึงมีกำลังสายตรวจออกตรวจตราความเรียบร้อยบริเวณวัด

ที่อาจจะเข้ามาก่อเหตุความวุ่นวายภายในวัดและรอบบริเวณ
เบื้องต้นยังไม่ได้รับรายงานว่ามีกลุ่มบุคคลต้องสงสัยเข้ามาค่ะ
ส่วนพลตำรวจตรีชยพลฉัตรชัยเดช
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสี่ระบุว่า
วันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายตามที่พลตำรวจเอกศีวรากำหนดให้พระธรรมชโยเข้ามอบตัว
ถ้าหากไม่ปฏิบัติตามก็ต้องบังคับใช้กฎหมายเข้าจับกลุ่มตัวตามกระบวนการ
ซึ่งทุกฝ่ายเตรียมความพร้อมอยู่แล้ว
โดยการขอหมายเพื่อเข้าค้นวัดพระธรรมกาย

พร้อมเข้าสนับสนุนทันทีถ้าหากมีการร้องขอ
ขณะที่บรรยากาศการรักษาความปลอดภัยโดยรอบวัดวันนี้นะคะ
มีตำรวจตั้งจุดตรวจป้องกันเหตุแทรกซ้อนบริเวณด้านข้างของวัด
โดยเฉพาะบริเวณถนนเรียบคลองสาม
มีการติดตั้งแสลนเข้ากับประตูเหล็กชั้นนอกเพื่อปิดบังสายตา
ทำให้สามารถมองเข้าไปภายในได้
รวมถึงบนสะพานก็มีแสแลนสีดำติดตั้งอยู่เช่นเดิม
ก่อนหน้านี้โฆษกศิษยานุศิษย์เคยให้สัมภาษณ์ว่าได้เตรียมความพร้อมในการติดตั้งซุ้มเฉลิมพระเกียรติ
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบว่ามีการติดตั้งใดๆ
นอกเหนือจากนี้ยังมีพระสงฆ์และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยดูแลบริเวณจุดนี้ตลอดเวลา

พร้อมกับมีการบันทึกภาพของสื่อมวลชนที่เข้าไปเก็บภาพในบริเวณดังกล่าวไว้ด้วยค่ะ